มาดูเรื่องของโจรขโมยอีกแล้วคุณผู้ชมมาบุกร้านกาแฟไม่ได้มาครั้งเดียวด้วยนะ
มากันสองครั้งสามครั้งอะจนเจ้าของร้านบอกอยู่ไม่ไหวแล้วแบบนี้ย้ายหนีดีกว่าค่ะ
มาที่ร้านกาแฟร้านนี้คุณผู้ชมเจ้าของร้านผู้เสียหายก็คือคุณจิราปรางนาคีอายุยี่สิบปีนะคะ
เป็นเจ้าของร้านกาแฟร้านนี้อยู่ที่ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
บอกกับผู้สื่อข่าวเลยว่าถูกขโมยของมาสามครั้ง
ไปดูครั้งแรกวันที่ยี่สิบตุลาคม
กล้องวงจรปิดภายในร้านบันทึกภาพคนร้ายเอาไว้ได้นะคะว่า
มาขโมยเงินไปได้ถึงสี่พันบาท
ซึ่งเธอก็บอกแหละว่าตอนนั้นไม่ได้ล็อกกุญแจไว้
เพราะก็ไม่คิดไงว่าจะมีขโมยมา
ยังไม่พอคุณผู้ชมผ่านครั้งแรกไป
ครั้งที่สองถัดมาวันที่ยี่สิบธันวาคม

ก็เลยทำให้เจ้าโจรขโมยไม่สามารถเข้าไปข้างใน
ก็เลยขโมยอย่างอื่นที่อยู่นอกร้านแทนนั่นก็คือนี่ค่ะ
ถังน้ำแข็ง ถัง น้ำแข็งด้านนอกนะคะ ถังน้ำ แข็ง
เอาอะไรไปเอานมจืดไปคุณผู้ชม
เอาอุปกรณ์เครื่องดื่มทำมาหากินของเขาไป
คิดดูแล้วกันแหมน้ำจืดก็ยังเอาอะ
มาถึงครั้งที่สามค่ะเจ้าโจรกลับมาอีกแล้ว
คราวนี้มีความพยายามที่จะบุกเข้าไปภายในร้านให้ได้นะ
แต่ก็ถือว่าโชคดีมากเนี่ยมีพี่ผู้หญิงคนนี้ขับรถมาจอดพอดี
หัวขโมยก็เลยไหวตัวทันเดินออกไปทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ดูสิคะ อะไรกันนักกันหนากับร้านร้านนี้น่าเห็นใจเขาจริงนะ

แต่ว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความ
แต่บอกกับทีมข่าวตลอดเอาไว้นะว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วอะ

กล้องวงจรปิดก็ติดไว้อยู่อะ ตอนนี้ไม่กล้าอยู่คนเดียวละ
ย้ายร้านดีกว่าเพราะพี่เนี่ยเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว
รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยรู้สึกถึงอันตรายขอย้ายหนีเลยดีกว่า

แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคือถ้ามีโอกาสตัดสินใจใหม่ไปแจ้งความไว้ก่อนดีกว่า
โอ้น่าจะได้เป็นหลักฐานอย่างน้อยเนี่ยถ้าไป
จะได้เร่งล่าจับตัวมาผู้ก่อเหตุจะได้ไม่ไปก่อเหตุที่อื่น

จริงค่ะอย่างน้อยเขาก็ได้ทรัพย์สมบัติเราไปอะ
เงินก็ได้ไปบางทีความเสียหายทางด้านจิตใจก็มีอีกเหมือนกัน
แจ้งความไว้ถ้าจะย้ายร้านเพื่อความสบายใจก็ได้เหมือนกัน